จอดไฟแดง มันดังโคมโคมโคมโคมมาก

เรียบร้อย เขาได้ยินเสียงก่อนก็เลยไปเบิ่ง
แม่นครับงวกหลังครับยินเสียงโคมโคมมา โอ้

คนเจ็บเดี๋ยวมีจักคน

เจ็บผู้หนึ่งครับ บ่เจ็บสองครับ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

ไปไสครับ บ่อทรายตรง กุลาด เหตุการณ์เป็นจังไดพี่ สิกลับบ่อทรายครับผม บ่อทรายครับผม
คือมาฮอดหันมันเบรกบ่อยู่ครับเหยียบเบรกสามรอบสี่รอบมันบ่อยู่
ก็เลยตัดสินใจเลือกหักขึ้นที่แรกว่าจะหักเข้าหมู่บ้าน
รถมันหลายนะครับ ก็เลยตัดสินใจหักมาทางนี้ ครับ
หักต้นไปเลย ครับผมมันบ่มีทางเลือกนะอ้าย
กะกะเอาเสาไฟแดงเลยบ่ครับเอาเราไปไหนขึ้น ครับผม
ผมโดดเข้าทางในครับผม โดดเข้า โดดโดดจังไหนครับ